เหตุเกิดที่ร้านขายของเก่าขายวัตถุโบราณร้านหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยไปซื้อเครื่องดนตรีไทยชุดเก่ามาจากลูกหลานของวงดนตรีไทย
ก็มีพวกระน่งระนาดอะไรพวกนี้นะครับคล้องวงอะไรเยอะแยะไปหมด
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยเสียงระนาดตี
มันมีเสียงระนาดตีดังขึ้นนะฮะ แต่ไม่มีคนไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่ที่ร้านเขา เขาเลยตัดสินใจถ่ายคลิปเลยนะฮะ ค่ะ
เดินไปดูเลยนะครับแล้วได้ยินเสียงจริงนะฮะทุกผู้ชมครับ
ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสิ่งลี้ลับบางอย่างนะครับ
ผมงงเลยว่าผมซื้อระนาดมานะครับ จะได้เดือนแล้ว
อยู่ดีดังเองนะครับ นี่ครับมีไกลๆครับ ผมมานั่งมองก็ไม่มีอะไรนะครับ
อำนาจดำเองเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ขนลุกเลยผมนี่เตรียมพระมาเต็มคอเลย
ดังมาสองคืนเลยเนี่ย ขนลุกเลยนะ
ลงกระลูกระนาดมีสองลา ผมก็ยังงงว่ามันดังได้ยังไง
ถ้าตามคลิปนี้คือเสียงชัดมากนะคะ
ใช่อาจจะบอกว่าเป็นแมวเป็นหนูมาวิ่งเล่นบนระนาด
มันก็ต้องไม่เป็นทำนองดนตรีอย่างนี้ใช่ไหม เสียงชัดเลยอะ
นี่มีเรื่องเงาดำอีกนะ เอาเคลียร์เรื่องระนาดเรื่องเสียงระนาดก่อนนะ
เดี๋ยวมีเรื่องเงาดำที่ เจอตอนที่ถ่ายคลิปอีก นะครับทุกผู้ชมครับ ขนลุก เลยผมนี่เตรียมพระมาเต็มคอเลย
นี่คือร้านขายของเก่าขายวัตถุโบราณนะครับ
อยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
บรรยากาศก็วางเวงเชียนะ
เจ้าของไปถ่ายคลิปตอนนี้ฮะกลางคืนที่เสียงระนาดดังนะครับ
คือพอเจ้าของไปดูใกล้เนี่ยเสียงระนาดหายไปนะฮะ
ไม้ตีระนาดยังอยู่บนรางระนาดนะฮะ ซึ่งมีอยู่อันเดียวนะครับ
พอเจ้าของคลิปเขาเดินกลับออกเอ้าเสียงตีระนาดดังอีกแล้ว
เจ้าของคลิปบอกนี่ต้องแขวนพระมาเลยนะฮะ ซึ่งณขณะนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกทนฟังต่อไม่ไหวทนดูต่อไม่ไหว เพ่นออกมาก่อนดีกว่า มีอะไร
แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อก คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย ครับไปตั้งหลัก
บางคนบอกเครื่องดนตรีไทยเนี่ยเขามีครูมีอาจารย์
บางคนก็บอกในคลิปเห็นรูปเงาดำปรากฏอยู่ในตู้ด้วยนะ

แล้วของเก่าของโบราณนี่เยอะแยะไปหมดเลย

หรือบางคนบอกเอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่า

นี่เงาสีดำรูปร่างคล้ายคนนะครับปรากฏอยู่บนตู้นะฮะ
แล้วมีเงาลางเหมือนกับผู้หญิงหันข้าง นะ บางอย่างนะครับ
ส่วนหัวเนี่ยหันหน้ามามองทางคลิปวีดีโอ
มีอยู่สองจุดนะครับไม่รวมเรื่องเสียงระนาด
วันนี้เราลงพื้นที่นะฮะก่อนจะลงพื้นที่เนี่ย
เราไปไปย้อนฟังคลิปอีกครั้งนึงเนี่ย
คลิปมันยาวพอสมควรแต่ว่าช่วงนาทีที่ หนึ่งนาทีกับอีกสี่วินาที
ที่เห็นเงาสีดำเมื่อกี้นะฮะบนตู้กับเงาลางเนี่ยมันยังมันยังหาคำตอบไม่ได้นะฮะ
นี่เราลงพื้นที่ไปที่ร้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับเจ้าของร้านนะฮะคุณต่อนะครับ
คุณต่อชื่อนายประพันธ์เข็มเพชรซื้อ
เจ้าของร้านต่อวัตถุโบราณ อยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุก
จังหวัดสุพรรณบุรี นี่คุณต่อก็พามาดูเลยนะครับ
นี่นะฮะเครื่องดนตรีไทยที่วางอยู่นะครับ
มีโอ้โหของเก่าอะไรอีกแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะ
เครื่องดนตรีไทยชุดนี้มีระนาดเอกสองรางระนาดทุ้มอีกหนึ่งราง
เปิงมางหนึ่งข้อคล้องวงใหญ่หนึ่งรางคล้องวงเล็กหนึ่งรางคล้องมอนวงอีกสี่ราง
มีคล้องเหม่งแขวนอยู่สามใบ
ดนตรีไทยชุดนี้คุณต่อบอกซื้อมาจากพ่อค้าขายของเก่า
ซึ่งเขาซื้อมาอีกทอดนึงจากลูกหลานของเจ้าของวงดนตรีไทยค่ะนี่ฮะ
คุณต่อบอกซื้อมาและวางตั้งอยู่ที่ร้านได้เกือบหนึ่งเดือน
ระหว่างที่วางอยู่ที่ร้านมีเสียงระนาดดังขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นไม่รู้ว่าดังมาจากรางไหน
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะหรือแมวเนี่ยมันขึ้นไปเดินบนรางระนาดหรือเปล่า

จนกระทั่งดังครั้งที่สองคือสามทุ่มของเมื่อคืนวันที่หกมีนาคม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ แล้ววันมาคบูชาซะด้วย
วันพระใหญ่ครั้งนี้ดังนานผิดปกติ
คุณต่อก็เลยนี่แหละฮะตัดสินใจเดินเข้าไปดู

ค่ะ เสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนเนี่ยเป็นเป็นเสียงยังไงครับเป็น
เป็นตีละคนเหมือนตีละนาดปกตินะครับ

ฟังไม่เป็นว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือเสียงเคาะเล่นเฉย
ตรงนี้ฟังไม่รู้เรื่องเราเราไม่รู้ว่าเสียงละนาดเนี่ยเป็นเพลงยังไง
เราไม่ไม่ฟังไม่รู้ฟังไม่ออกครับ

ไม่รู้ว่ามีคนตีละนาดผมก็ปกติผมเดินมาพอดี
เดินมาเอ๊ะได้ยินเสียงระนาดมันก็เลยจับกล้องได้ก็ลองถ่าย
ใช่มันก็ไม่มีอะไรเราวิ่งมาแล้วมันก็ไม่มีอะไร

ก็มีอยู่สองสามตัวผมก็เจอเรื่อยนะ
เรื่องเรื่องแบบนี้แปลกๆเงี้ยเจอเรื่อยเพราะเราค้าพวกของโบราณ
เรื่องพระเครื่องด้วยอะไรเงี้ย หลายอย่างนะนะ
เคยเจอเจอประจำเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้มันเจอแบบ จังๆ
คุณต่อบอกก็ไม่รู้ว่าดังจากระนาดตัวไหนนะฮะที่มีอยู่
ถ้าฟังจากเสียงในคลิปแล้วก็เลยลองหยิบไม้ตีระนาดเนี่ย
มาตีทีละรางเพื่อเทียบเสียงเลยนะฮะ
เพื่อจะหาเสียงเลยนะครับว่ามาจากรางไหน
มีอยู่สามราง มันก็หาคำตอบไม่ได้
ก็ก็ไม่รู้ว่าดังจากรางไหน แต่คุณต่อบอก
ถ้าเกิด แมวหรือ ว่าหนูมาวิ่ง มาเดินบนนี้ มันก็ไม่ดังอย่างนี้นะทาง เดิน นี่ คือ ไกลๆนะ

ว่าตอนเสียงดังไม้ตีระนาดอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
งั้นก็ลองเก็บไม้ดูไหมแยกส่วนกัน
จะยังมีเสียงไหม เผื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ลองแยกส่วนกันดูเก็บไม้ไว้อีกที่หนึ่ง
วันในคลิปเนี่ยวางทิ้งไว้อันหนึ่ง ค่ะ
ให้เก็บไปเลยใช่ไหม ให้เก็บไปเลยลองแยกดู

คุณผู้ชมส่งข้อความมาแนะนำ
แต่ณขณะนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ค่ะ
เอาเรื่องเสียงระนาดนะฮะ เอาไว้ก่อน
เรื่องรูปติดเงาดำนะครับทุกผู้ชมครับมีอยู่สองจุดนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลองสำรวจดูนะฮะที่ร้านของคุณต่อนะครับ
ไปเจอตู้ที่มีเงาดำนี่นะฮะ
จะมีนาฬิกาโบราณนะครับขนาดใหญ่ด้านหน้าเป็นกระจก
มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเงาดำที่เห็นอาจจะเป็นตัวคุณต่อก็ได้
ตอนที่เดินถ่ายคลิปอยู่ ส่วนเงาจางที่เห็นรูปร่างคล้ายผู้หญิง
อันนี้มันยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่มันก็เป็นเงาสะท้อนอะไรได้มันก็เพราะมีของเยอะเป็นไปได้หมดนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณต่อบอกว่าตอนนี้ก็ต้องแขวนพระติดตัวเลยนะฮะ
แขวนคอเลยนะฮะไม่ถอดเลยนะครับแล้วก็บอกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
แต่ว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะนี่แขวนหลายองค์เลยนะฮะ
เอาเป็นว่าเสียงระนาดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ทำให้คุณต่อเองก็ขนลุกอยู่พอสมควร
แต่นี่คืออาชีพของเขาเขาบอก เขาก็รับซื้อวัตถุโบราณของเก่าเอาไว้ขายหลังจาก โพสต์คลิปไป มี ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาเยอะเลย ไม่ใช่จะมา พิสูจน์ นะ ขอ ซื้อฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีคนตกลงซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ พามา ดูสิ่ง ลี้ลับบางอย่างงงแล้วว่าผมซื้อระนาด มานะครับ จะได้เดือนแล้ว อยู่ดี ก็ดังเองครับอ๋อ เห รอคะ?
เขาบอกเขาจะเอาไปตั้งที่บ้านเรือนไทยของเขา ซื้อทั้งชุดเลย เครื่องดนตรีไทยชุดนี้ อืม
โดยไม่ได้กลัวว่าเออจะมีส่งหรือมีเสียงอะไรยังไง เผื่อใครอยากพิสูจน์ตอนนี้มีคนซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม